คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่ต้องให้ดูภาพก็เพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่า
มีลูกค้ากลุ่มนี้เขาก็มานั่งกินข้าวต้มกันนี่นะคะ
คนได้ตามลูกศรเลยนับเลขไปเจ็ดคน
เขาก็ทั้งกินที่ร้านทั้งสั่งกลับบ้าน
รวมแล้วสองพันสิบบาท ทางร้านบอกลดให้ สองพัน พอถ้วน
แต่ตอนจ่ายเงินเนี่ยลูกค้าบอกว่าไม่มีเงินสดนะขอโอนได้ไหมผ่านแอปมือถือ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้กันบ่อยฮะ ใช่ไหม ครับ เป็น ปกติไม่ค่อยพกเงินสดกันแล้วโอนนะคะ
เจ้าของร้านก็มัวแต่วุ่นนะคะก็ไม่ได้ดูยอดโอนอย่างละเอียด
แต่สุดท้ายมันไม่โอเคเพราะว่าเก็บเงินอะสองพัน
แต่เงินที่เข้ามามันสองร้อยศูนย์มันหายไปตัวหนึ่ง
ถ้าดูผ่านมันก็สองร้อยสองพันมันศูนย์มันเยอะใช่ไหม
คำถามคือเขากดพลาดคือลืมศูนย์ไปอีกตัวนึงหรือเปล่า

ใช่ค่ะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปไปคุยกับเจ้าของร้านข้าวต้มนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นายธเนธงามธนโชธ
ก็บอกว่าร้านนี้เปิดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ

วันเกิดเหตุก็คือประมาณสองทุ่มกว่า
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ลูกค้ามากันเจ็ดคนเป็นผู้ชายหมดเลยนะคะ

ต้มยำกุ้งหมึกผัดไข่เค็มเนื้อแดดเดียวถอดกระเทียม
สั่งกินที่ร้านแล้วก็สั่งใส่ถุงไปอีกห้าอย่าง

ใช่ค่ะรวมแล้วสองพันสิบบาท

ลูกค้าบอกเงินสดไม่มีขอโอนนะ
เจ้าของร้านบอกว่าก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไร
ก็โอนก็โอนก็มัวแต่ทำนู่นทำนี่อยู่ในร้าน
ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าคนอื่นต่อ
ก็เข้าใจว่าเงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อย
ไม่ได้ดูเลยค่ะก็ทำนู่นทำนี่

ว่าที่ลูกค้าโอนมันสองร้อยมันไม่ใช่สองพัน
ก็เลยนึกในใจว่าโอ้โหโดนลูกค้าหลอกแล้วแน่เลย
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะคะกับตำรวจสพแสนภูดาต
เพราะว่าอยากให้ลูกค้ากลุ่มนี้

เพราะว่ากำลงกำไรมันหายหมด
ได้มาสองร้อยตัวเจ้าของร้านบอกว่า

คิดว่าลูกค้าน่าจะจงใจจ่ายไม่ครบมากกว่า
เพราะว่าลูกค้าก็ดูท่าทางแปลก
โอเคแล้วไม่เสร็จเข้ามันก็คงไม่โกงแน่
เราค้าขายนะ มันก็ เดินออกไป
พอทีหลังมาดูมันไม่ใช่แล้ว ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ยังไงครับ

ผมว่ามันแบบว่า ผมว่ามันจะจงใจลูกน้องมันก็บอกว่ามันคิดอยู่แล้วล่ะก็ว่า

ณนี้ครับ มีอะไรถ้าเขาดูโทรทัศน์อยู่บอกเขาหน่อยครับผม
ช่วยเขาโอนกลับมาเขาก็มีหมายเลขผมอยู่แล้ว

เราไม่ได้ไม่ได้เขาไม่โอน
ไม่ได้ก็ต้องเป็นคดีฟาร์มแน่ครับ
ตำรวจสพแสนภูดาเจ้าของคดีก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะตามตัวกลุ่มลูกค้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าขอแค่ส่วนต่างของเงินตรงนั้น

เดี๋ยวก็ต้องฟังทางมุมของลูกค้าด้วย
ว่าเป็นความจงใจหรือว่าเป็นความผิดพลาดจริงนะคะ
ก็อาจจะเป็นความผิดพลาดก็ได้ใช่ไหมฮะ

แล้วก็เรื่องการตามตัวก็ดูจากบัญชงบัญชีที่โอนให้กันก็ไม่น่ายากนะครับ ใช่ค่ะ